ทบทวนวิธีการเล่นของทีมชาติไทยนะครับ

การฝึกซ้อมในครั้งสุดท้ายครับที่สนามแข่งขันจริงก่อนจะลงเตะกันในวันนี้นะครับ
ก็ใช้เวลาซ้อมชั่วโมงหนึ่งก็เน้นเรื่องของแท็กติกการเล่นลูกตั้งเตะเกมรุกเกมรับและการจบสกอร์เหมือนเดิม
ก่อนการฝึกซ้อมสุพนัทเหมือนตาศูนย์หน้าทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าทุกคนพยายามทำให้ร่างกายเนี่ยพร้อมที่สุดก่อน
แล้วก็พยายามทำให้ความฟิตเนี่ยกลับมาสมบูรณ์ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พยายามให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่เท่าที่จะทำได้
และหวังว่าจะเป็นเกมที่ดีสำหรับทีมไทยแน่นอนครับ
แต่การแพ้ของพวกเขาเนี่ยเป็นการแพ้ทีมแกร่งๆอย่างออสเตรเลียปารากวัยเวเนซุเอลาอาร์เจนตินาบาเรนแล้วก็คูเวตนะครับ
ส่วนทีมไทยส่วนใหญ่ในผลงานก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเวทีในพวกอาเซียนซะมากกว่า
ก็คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกับเกมเจอซีเรีย ส่วนผู้เล่นจะปรับหลายตำแหน่งก็อาจจะไล่ตั้งแต่
ผู้รักษาประตูนะครับอาจจะเป็นสมพรยศลงมาเฝ้าเสาก็ได้
คู่เซ็นเตอร์มาเรลทอมเบียกับเอเลสดอเลาะแบ็คขวาสุพนันบุรีรัตน์นะครับ
ซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทันกลางสองคนนะครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับวีรเทพป้อมพันธ์
แนวรุกชนะทิพย์สงกระสินปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์สุปโชคสารชาติ
แล้วก็หน้าเป้าเป็นปรเมศอาจวิไลนะครับนี่การคาดการณ์นะครับ
ส่วนช้างศึกชุดใหญ่นะครับแน่นอนรายการนี้นะครับเน้นย้ำมาเลยว่า
เราก็อยากให้ร่วมมาเชียร์ไทยให้กึกกล้องกันครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง จะถ่ายทอดสดเกมนี้ให้ชมกันนะครับ
ยิงสดจากสหรัฐอารับเอมิเรตก็คืนนี้เป็นเกมสุดท้ายของทีมไทยชุดใหญ่แล้วนะครับ
แต่เราจะเข้าสัญญาณพูดคุยวิเคราะห์เกมมันก่อนในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
แล้วส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกคว้าชัยไปด้วยกันนะครับ
เน้นไปที่เรื่องการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็การแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมนัดล่าสุด
อิรฟานดอลล้อกัปตันทีมชุดนี้บอกว่าสองเกมที่ผ่านมาเป็นเกมที่ดี
คิดว่าทีมขาดเรื่องการจบสกอร์ลูกตั้งเตะรวมถึงการเปิดจากด้านข้างนะครับ

เกมกับคูเวทน่าจะเป็นเกมที่เหมือนกับการเจอกับ
ต้าจะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อได้ผลออกมาดีที่สุดครับ
ส่วนบอลหญิงทีมชาติชุดใหญ่ลงสนามฝึกซ้อมครั้งแรกหลังเดินทางมารายงานตัว
เพื่อเตรียมความพร้อมแข่งขันบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสี่ ครับ
รอบแรกที่ชลบุรีนะครับ ในช่วง สามสิบ มีนาคมถึง แปด เมษายน
ซึ่งการฝึกซ้อมเนี่ยทางโค้ชก้านนัทพลแก่นสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็นำลูกทีมนะครับ
ใช้เวลาลงซ้อมหนึ่งชั่วโมงเน้นวิธีการฟื้นฟูร่างกายเป็นหลักก่อน
โปรแกรมบอลหญิงนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
เป็นเกมเจอกับสิงคโปร์แข่งขันห้าโมงเย็นแล้วก็เข้ารายการนั้นก่อน
ในช่วงสี่โมงสี่สิบห้านาทีครับ ไปที่วอเล็กบอลกันบ้างครับ
สมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลมองว่ากฎที่ทางสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติตั้งไว้
นั้นไม่เอื้ออำนวยให้กับวอเล็กบอลหญิงไทยไปโอลิมปิกเพราะใช้อันดับโลกตัดสินทีมจากแต่ละทวีป
คว้าโควต้าไปแข่งขันแทนที่จะมีการคัดเลือกโดยอันดับโลกของไทยก่อนนะครับ
ซึ่งแน่นอนแหละครับมันก็ค่อนข้างจะห่างจากจีนแล้วก็ญี่ปุ่นพอสมควร
คะแนนเนี่ยไม่ได้คิดแบบปีต่อปีแต่นับสะสมมาจากปีก่อนๆด้วย
ถ้ายังใช้กฎแบบนี้โอกาสที่ชาติอื่นจะแซงจีนแล้วก็ญี่ปุ่นคงยาก
เว้นแต่ว่าทั้งสอง ทั้งสองชาติเนี่ยนะครับจะใช้โควต้าตั้งแต่รอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายนนี้
ซึ่งส่วนตัวแล้วคิดว่าการคัดเลือกแบบนี้เนี่ยไม่เป็นธรรม
ควรจะมีการคัดเลือกในทวีปอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เอาทีมที่มีคะแนนอันดับโลกดีกว่าไป
แต่ก็จะพยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดครับ
เมื่อวานนะครับสมาคมกีฬาแบตมินตันนำโดยพลอากาศเอกมณฑลนะครับ
ซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมบอกว่าสำหรับแบตมินตันเนี่ยก็นักกีฬามีความพร้อมตลอดนะครับ

ภาพรวมก็มั่นใจนะครับว่าจะมีสองเหรียญทองจาก ทีมหญิงแล้วก็ประเภทบุคคลนะครับ